คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะจะบอกว่า รักใครก็บอกรักนะคะ
ไม่พอใจใครก็ขอให้เคลียร์กันนะคะมีว่าที่เจ้าสาวแปดกันยายนเนี่ย
เขากำลังจะจดทะเบียนสมรสกับว่าที่เจ้าบ่าว
ปรากฏว่าเขามีเรื่องงอนกันสองสามวันก่อนหน้านี้นะคะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยไม่รับโทรศัพท์ฝ่ายชายฝ่ายชายโทรมาเจ็ดสิบห้าสาย
ไม่รับโทรศัพท์ค่ะจนกระทั่งสายที่เจ็ดสิบหกเป็นสายแปลกเบอร์แปลก
ผู้หญิงรับแต่ปลายสายบอกว่าแฟนคุณเสียชีวิตแล้ว
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุ ฝ่ายหญิงพอได้ฟังเช่นนั้นค่ะ
ไปที่จุดเกิดเหตุวิ่งไปกอดศพไปบอกรักศพนะฮะ
แต่ก็ไม่ทันแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
แม่กูเราตายแล้ว แม่ไม่เอาพี่ทำอะไรสักอย่างดิ ไม่เอา แม่ แม่ไม่เอา ไม่เอา แม่กูเราตายแล้วแม่

เขากำลังจะมีอนาคตที่สดใสร่วมกันกำลังจะแต่งงาน
แทนที่ว่าจะจัดงานแต่งงานภายในเดือนนี้แหละ
กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวอะค่ะ
เห็นไหมคะว่าชีวิตคนเรามันสั้นนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะ จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบนถนนสายสุวินทวงศ์
หน้าบริษัทอุตสาหกรรมคอมเพรสเซอร์ไทยอำเภอบางน้ำเปรี้ยว

ผู้ตายคือคุณวิศนุวิจิตวงอายุสามสิบหกปี
คือคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่าคุณวิศนุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาในเลนซ้าย
แล้วก็ มาชนท้ายรถกระบะของนายวิชาญคำประทาอายุ สี่สิบห้า ปี
จังหวะนั้นร่างของคุณวิศนุกระเด็นออกไปกลางถนน
ก็เลยทำให้รถบรรทุกสิบล้อที่วิ่งมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน
คือรถรถใหญ่เขาต้องมีระยะเบรกนะคะ
พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากรถบรรทุกเบรกไม่ทัน
ชนซ้ำทับร่างของคุณวิศนุแล้วลากลากร่างของคุณวิศนุ
ไปไกลกว่าเจ็ดสิบเมตรจนขาซ้ายขาดหลุดค่ะ
คุณวิศนุตอนนั้นเสียเลือดมากก็เลยทำให้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ

เมื่อวานนี้ครอบครัวก็มีการเคลื่อนย้ายศพคุณวิศนุหรือว่าชื่อเล่นคือคุณแมน
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดชนะสงสารจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
โดยมีคุณแม่พี่สาวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
มารอรับศพแบบนี้แน่นอนว่าทุกคนทำใจไม่ได้
ทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดว่า
จะมีคนในครอบครัวถึงขั้นว่าต้องเสียชีวิตนะคะ
นางสาวปริยนุษย์สุพรรณหรือว่าคุณนุษย์
คนที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปตอนต้นนะคะ

ทางครอบครัวเธอเพิ่งจะยินยอมให้เธอกับคุณแมนผู้เสียชีวิต
คุณแมนก็คือคุณวิศนุคนเดียวกันนะคะ
แล้วกำลังจะจัดพิธีตามศาสนาอิสลามภายในสิ้นเดือนนี้ ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ครับ
เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาทั้งคู่เขามีเรื่อง
งอนกันนิดหน่อยครับก็เลยทำให้เช้าวันที่ห้าเนี่ย
คุณแมนคุณวิศนุผู้ตายโทรศัพท์มาหาเธอ
มาหาคุณนุษย์โทรมาหาตลอดแต่เธอก็ไม่รับ
คือคุณวิศนุใช้เบอร์เดิมไงเบอร์ของเขาโทรมา
นับรวมคือเจ็ดสิบห้าสายคุณนุษย์เนี่ยเอาโทรศัพท์ให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีด้วยดูด้วยนะคะ
ว่าเนี่ยโทรมาจริงๆเจ็ดสิบห้าสายสายสุดท้ายของวันที่ห้ากันยายนคือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
สายนี้เป็นสายสุดท้ายที่ว่าที่เจ้าบ่าวได้โทรหาเธอ
จนกระทั่งมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาสักประมาณหกโมงครึ่งใกล้จะพบค่ำแล้ว
ปลายสายบอกว่า วิศนุเสียชีวิตแล้วเนื่องจากว่าประสบอุบัติเหตุ
เธอบอกว่าโทรศัพท์ตกในมือเนี่ยโอ้โหล้มทั้งยืนเลยนะคะ
นี่ค่ะเอาโทรศัพท์ให้นักข่าวของเราดูแบบนี้
ว่าฝ่ายผู้ชายว่าที่เจ้าบ่าวเขาโทรมาง้อแบบนี้ค่ะ
เธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมากที่ไม่ยอมรับสาย
เพราะวันที่แปดกันยายนเนี่ยก็จะเดินทางไปจดทะเบียนสมรสกันที่อำเภอ

เพราะวันนี้เป็นวันหยุดพรุ่งนี้ที่ทำการเปิดใช่ไหมคะ
นี่ค่ะคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
อดให้กำลังใจเธอตอนที่คุณเขมิกามีโอกาสคุยกับเธอเนี่ย
เธอร้องไห้ตลอดเลยค่ะเพราะเธอเองก็รู้สึกผิดลึกว่า
เหมือนกับว่าเธอเป็นต้นเหตุที่ไม่รับโทรศัพท์ฝั่งว่าที่เจ้าบ่าวนะฮะ
ทำให้ว่าที่เจ้าบ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาง้อ
ก็เลยกลายเป็นว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เธอเล่าต่อเธอร้องไห้เธอบอกว่าคุณวิศนุหรือว่าคุณแมนเนี่ย
คือรักแท้ของเธอไม่มีผู้ชายคนไหนที่ดีแล้วก็รักเธอได้เท่ากับ
ตัวคุณวิศนุอีกแล้วตลอดเวลาระยะสิบกว่าปีที่ผ่านมา
คบกันนานแล้วนะตั้งแต่สมัยเรียนเขาสองคนเนี่ย
รักรักเลิกเลิกเป็นพ่อแง่แม่งอนแต่ก็รักกันมาตลอด
จนกระทั่งตกลงปลงใจว่าจะแต่งงานกันที่ผ่านมาผู้ตายก็ได้พิสูจน์
ทางครอบครัวของเธอแล้วว่าผู้ตายเนี่ยรักคุณนุษย์มากแค่ไหน
กระทั่งทั้งสองวางแผนอนาคตร่วมกันว่าจะเดินทางไปด้วยกัน
ว่าจะมีอนาคตด้วยกัน แต่สุดท้ายนั่นก็เป็นแค่ความฝันนะคะ
เพราะว่าฝ่ายชายเสียชีวิตค่ะ
เขาน่าจะมาหาเราที่เรารู้สึกได้เพราะเราไม่รับใจเขา
นี่มันคือความรู้สึกผิดจากเราเองหรือเปล่า
ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้มันคือเรื่องจริงทั้งหมด
แต่พี่อย่าโทษตัวเองเลยนะ

ชุดแต่งงานเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ไว้กันหมดแล้วจะไปจดทะเบียนสมรสกัน
ทุกอย่างมันกำลังจะดีแล้วอะ
เขารอวันนี้มานานมากเลยเขาเฝ้ารอเราเป็นสิบปี
เราไปอยู่กับคนของเราเรามีลูกแล้ว
มีสามีมีลูกเขารอให้เราเลิก
เขารอเราเป็นสิบปี

เรามองว่าเขาเป็นรักแท้ของเรา ใช่

ไม่มีผู้ชายคนไหนรักเราได้ขนาดนี้แล้ว

ไม่มีผู้ชายคนไหนรักเราได้ขนาดนี้แล้วเรามั่นใจ
เพราะว่าคุณนุษย์เองเนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าคบกับคุณแมนผู้ตายมาหลายปีแล้วนะ
แล้วสุดท้ายคุณนุษย์ก็ไปมีครอบครัวมีลูก
จนกระทั่งเลิกกับฝั่งผู้ชายนะเลิกกับสามี
แต่ฝั่งคุณแมนก็ยังรอเนี่ยสิบกว่าปียังรอค่ะ
แล้วสุดท้ายกำลังจะแต่งงานกันไม่ได้แต่งทุกอย่าง
มันคือความฝันนะคะที่รอมาสิบกว่าปี
กลายเป็นว่า เหมือน ก็ต้องมาจากกันก่อน
เหมือนไม่มีความหมายค่ะ เออพรุ่งนี้แล้ว
นะ สุดท้ายจากกันใช่ค่ะ
ส่วนศพของคุณแมนเนี่ยญาติบอกว่าจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
เป็นเวลาสามวันแล้วก็พรุ่งนี้คือวันที่วันมรืนนะคะ
กันยายนก็จะมีการชาปนกิจศพ
ความคืบหน้าของคดีก็เป็นทางตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวนะคะ
ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้ใครรถคันไหนเป็นสาเหตุ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นว่าว่าที่เจ้าบ่าวเขาเสียชีวิตนะครับ
ก็อย่างที่คุณโรสลินบอกไปว่าถ้าทะเลาะกันมีปัญหากัน
รีบเคลียร์กันซะ รับโทรศัพท์ซะ ใช่
มันอาจจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้ายก็ได้
ถ้าเกิดคุณไม่รับถูกไหมนะฮะ
ก็อย่าไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้อีกอะเนาะนะครับ